จะขับรถไปเที่ยวไปกินดูให้ดีบางคนไม่รู้จักทาง
ระวังจะเป็นเหมือนผู้หญิงสองคนนี้
เธอก็ไปเห็นแล้วว่าข้างหน้ามันมีน้ำ
นึกว่าแอ่งน้ำเร่งเครื่องลงไปเลยครับ
กะว่าจะให้ผ่านแอ่งน้ำแต่สุดท้ายมันเป็นคลอง
ถูกต้องแล้วก็เร่งเครื่องลงไปเลยครับจมไปเลย

บางทีไปสะพานไม้ที่แคบขับรถลงน้ำ
เอาคราวนี้ขับรถลงคลอง ลงคลอง
มันมืดไงแต่ตัวคนขับมาว่ายน้ำเป็นออกมา

ด้วยความที่รถมันมีส่วนที่มันพ้นน้ำนิดหน่อย

ที่ฉะเชิงเศร้านะฮะก็ไปช่วย
ต้องนำรถยกรถยกสองคันเนี่ยนะฮะ
ไปดึงรถเก่งคันนี้ขึ้นมาเป็น
ทะเบียนขอไข่วแหวนสี่เก้าห้าศูนย์ชนบุรี
ตกลงไปในครองนครเนื่องเขตครับ
หมู่ที่หนึ่งนะตำบลหนามแดงอำเภอเมืองจังหวัดฉาเชิงเศร้า
นะครับนะฮะจมเลยคุณผู้ชมอยู่กลางคลองแล้วครับ
หัวทิ้มลงไปท้ายโผล่มานิดหน่อยนะฮะ
ก็ลากขึ้นมาสักประมาณเกือบชั่วโมงลากขึ้นมาได้สำเร็จ
เจ้าของรถผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบห้าปีครับ
เชิงเซานี่แหละเดี๋ยวจะไปรับญาติญาติอยู่ชนบุรีแล้วก็มุ่งหน้าไป

ไปเขาก็ขับไปตามถนนสุวินทวงค่ะเดี๋ยวจะไปขึ้นทางด่วนตรงมีนบุรีแล้ว
นะจุดหมายปลายทางที่จะไปพอไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย จี พี เอส
เตือนชิดซ้ายลงใต้สะพานเอาก็ขับตามไปที่เขาพูดนะนะนะฮะ
ทีนี้พอลงไปเนี่ยด้วยความที่ไม่ชำนาญเส้นทางแล้วมันก็มืดมาก
ข้างหน้าเริ่มเห็นแล้วว่ามันเป็นแอ่งน้ำอืม
ว่ามันเป็นแค่น้ำขังเฉยด้วยความมืดตั้งใจเลยเร่งเครื่อง
เพื่อดันให้มันส่งเพื่อพ้นแอ่งน้ำนี้ไปที่ไหนได้คุณผู้ชม
ตกลงมาในคลองนะฮะสุดท้ายนะเรียกให้คนไปช่วย
พอตั้งสติได้เอ้าเปิดประตูก่อนรีบว่ายน้ำมาก่อน
แต่เพื่อนผู้หญิงว่ายน้ำไม่เป็นนะฮะเพื่อนก็เลยเกาะอยู่ที่รถ
แล้วก็รอให้ชาวบ้านไปช่วยอย่างปลอดภัยครับ
พอลงไปแล้วคิดเป็นบ่อน้ำก็ยัง เป็นบ่อน้ำ
ก็ยังเร่งเครื่องต่อเร่งทำไมเครื่องมันไม่ไป
แล้วรถอะมันก็เริ่มดิ่งแล้วก็เปิดกระจก
แล้วก็บอกให้เพื่อนเฮ้ยมึงไม่ใช่บ่อน้ำแล้ว

แต่เพื่อนตกใจมากแล้วก็เห็นคนอยู่
บอกมึงกูว่ายน้ำเป็นกูว่ายน้ำเป็นแต่มึงต้องออก
ถ้าอยู่เนี่ยจมกันหมด ก็คือเปิดกระจกข้างซ้ายแล้วให้เพื่อนออก
เพื่อนออกมาเกาะประตูรถก็ออกตาม
แล้วก็มีพี่บนสะพานสองคน เรียกเขาลงมาช่วยแต่ก็เขาลงมาช่วย
อ่ามีคนที่เขาเห็นเหตุการณ์พอดีชื่อว่าคุณอานนท์เขาบอกว่า
ก็เห็นรถคันนี้ขับจากสะพานมุ่งหน้าลงคลองไปเลยครับ เออ
แล้วสักพักหนึ่งมีเสียงผู้หญิงตะโกนให้ช่วยนี่น้องคนนี้เขาได้ยิน
ก็เลยพาเพื่อนไปช่วยเอาสองคนขึ้นมาบนบกอย่างปลอดภัย
นะฮะพอรถยกดึงรถขึ้นมาก็ลากรถไปไปที่บ้านของเธอนะฮะ
บางทีมันก็ต้องดูด้วยแต่นี่ก็เข้าใจแหละว่ามันกลางคืน
บางทีมันก็เห็นเส้นทางไม่ชัดเจนแอ่งน้ำหรือว่าคลองมันดู
เขาบอกให้ลงไปก็ต้องลงตามที่บอกอะไรแบบนี้บางทีมันก็ไม่ถูกเสมอไปนะ
ค่ะคุณผู้ชมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมคะส่งมาบอกกันหน่อยนะคะ